เรื่องนี้นะคะเราไปเจอพอดีไปเจออาไทย

สรุปแล้วฮาจำกัดเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ
เพิ่มเติมคือการคว้านักแสดงตลกตัวใหม่มาเสริมทีมค่ะ

อยากให้ฝากติดตามกันหน่อยค่ะ
เปลี่ยนรูปแบบให้ทันสมัยเข้ากับยุคมากขึ้น
ใช่ครับแล้วก็ง่ายต่อการเสพมากขึ้น

การตัดต่อหรือจังหวะการเล่นทุกอย่าง
ยังคงเป็นฮาเป็นเอกลักษณ์ของเราเหมือนเดิม
แต่แค่ว่าอาจจะมีรูปแบบบางอย่างที่เราปรับเปลี่ยน

และจากในรายการแหละคุณผู้ชมเราก็จะเห็นอาไทยเจ้าชู้นะ
มาก็หอมแก้มเขาตลอดหอมมือเขาตลอดค่ะ
เลยต้องถามเนี่ยค่ะว่าตัวจริงเนี่ยตัวจริงของอาทัยน่ะ
สาวตัวจริงเขาห่วงบ้างหรือเปล่านะคะ

ต้องบอกผมมีโซโลแกนว่าเจ้าชู้ไม่ใช่นิสัยพี่

ตอนนี้โสดเพราะว่ามีปัญหากับแฟนครับทะเลาะกับแฟน

คนที่ออกรายการเปิดตัวนี่แหละ

ตอนทะเลาะไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องผมก็เลยตอบไม่ถูกเหมือนกันว่าทะเลาะ

คือเราก็จะแบบจะปอบน้องเนาะนึกว่าน้องเศร้า
แล้วน้องก็ตอนทะเลาะไม่ได้ตั้งชื่อเรื่อง

แล้วคืนดีกันหรือยังเพราะเขาทะเลาะกันบ่อย

เป็นกำลังใจให้นะ แต่ก็ไม่แน่หรอกเขาอาจจะกลับมาคืนดีกันก็ได้

ก็หายไปตั้งชื่อเรื่องก่อนเดี๋ยวก็กลับคืนดี
เลยต้องรีบออนแอร์ข่าวนี้กลัวเขาคืนดีกัน